ช่วงปีใหม่แบบนี้ค่ะเวลาที่เราเดินทาง
มีอาชีพที่เขาทำรายได้ได้ดีด้วยนะคุณครับ
ริมทางเขาจะขายมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมต่าง
คราวนี้ค่ะก็พ่อค้าไอเดียเก๋จัดโปรโมชั่น
เป็นโปรโมชั่นปอกขั้นเทพ

สร้างรายได้ทำให้เพิ่มรายได้ได้ถึงลูกละ สิบ บาทเชียวค่ะ

ไม่เขาปลอกแล้วทำให้ผลยังดูสวย
ใช่ แล้วก็ได้กินเนื้อ แล้วก็ได้กินน้ำ

นี่แหละนายธีรพงศ์สืบมา
พ่อค้าขายมะพร้าวริมถนนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
โชว์ให้เห็นเลยค่ะ การปอกมะพร้าวขั้นเทพ ดูสิแล้ว
และในลูกในเนื้อก็ยังมีน้ำอยู่นะ

คือเขาเริ่มตั้งแต่ปอกเปลือกด้านข้างออก
แล้วก็เฉาะกะลาด้านข้างให้มันทะลุไป
พอเห็นเนื้อมะพร้าวแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่แบบคล้ายกับมีด
ซึ่งทำมาจากเขากระบือเสียบเข้าไป
คว้านเอาเฉพาะเนื้อออกมาจากกะลา
รอบทั้งด้านบนด้านล่างก็จะได้เป็นเนื้อมะพร้าว

คือเนื้อมะพร้าวออกมาจากกะลาเป็นลูกกลมทรงมะพร้าวเหมือนเดิมเลย

ก็เอาหลอดเจาะไปดูดน้ำได้ทันที
ทีนี้หนุ่มเจ้าของไอเดียเก๋เนี่ยเขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐนะคะ
บอกว่าขายมะพร้าวน้ำหอมมานานหลายปีแล้ว
โดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
ยิ่งคิดวิธีปอกมะพร้าวแบบใหม่ตั้งชื่อเองไง

ถ้าเกิดว่าเอามะพร้าวธรรมดาราคาหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้แบบปอกขั้นเทพเนี่ย
ผมจะเพิ่มอีกสิบบาท
สมมุติปกติลูกละ สามสิบห้า
พี่จะเอาปอกขั้นเทพแบบนี้เพิ่มเป็น
สี่สิบห้า เพราะว่าถ้าลูกละ สามสิบห้า บาทเนี่ยคุณปอกธรรมดาจะแค่เฉาะ

ควักเนื้อกินได้นิดหน่อยโดยเอาช้อนควัก
บางทีก็กินสะดวกบางทีก็ไม่สะดวก
แต่ถ้าเอามาเฉาะขั้นเทพแบบนี้ได้กินทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ได้หมดเลยแล้วก็สะดวกง่ายสบายด้วย
ทีนี้ก็เลยคิดราคาเพิ่มอีกลูกละสิบบาท
ใครก็สนใจค่ะไปอุดหนุนกันเต็มไปหมดเลย
แต่คนถามว่ามะพร้าวจริงปอกยากนะ